แต่เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเพราะอะไร
ผู้ชายคนนี้คนเป็นผัวนั่นแหละไปโทรศัพท์บอกญาติของฝ่ายเมียตัวเองว่า
เฮ้ยเมียตายนะเมียเป็นฮิสโตกตาย
แต่เรื่องแบบนี้มันพิสูจน์ได้นะคุณ
ปรากฏว่าพอไปชนะสูตรศพเบื้องต้นของผู้เสียชีวิตโอ้โหน่วมทั้งตัวค่ะ
เกิดอะไรขึ้นฟันก็ร่วงอีกต่างหากนะคะแน่นอนแหละญาติไม่เชื่อล่ะค่ะว่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในพื้นที่หมู่สิบเจ็ดตำบลกระสังที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
คือพอได้รับแจ้งเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปเจอผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในห้องนอน
ทราบชื่อต่อมาคือนางนีหรือนางสุนีบุญสินธรรมอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ดูแล้วเนี่ยน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ตำรวจสพบุรีรำก็เลยต้องมีการชนสูตรศพเบื้องต้น
แต่ทีนี้เนี่ยไปตรวจสอบแล้วสอบถามในโต้งก่อนคนนี้
ต้องเป็นใครต้องเป็นสามีของคนตายอายุสี่สิบสองปี
ต้องบอกแบบนี้บอกผมไม่รู้สาเหตุนะว่าทำไมเมียผมตาย
ตำรวจบอกไม่ปักใจเชื่อเพราะอะไรเพราะโต้งท่าทางมีพิรุษ
พอชนสูตรเบื้องต้นปรากฏว่านางนีเนี่ยโอ้โหปากแตก
ฟันร่วงหลายซี่ใบหน้าลำตัวมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลย
ญาติของนางนีคนตายชื่อนางนุ่นอายุห้าสิบสี่ปีบอกแบบนี้
ปกตินางนีเนี่ยจะอยู่กับสามีก็คือในโต้งอยู่ที่ตำบลบ้านยาง
ห่างกันสักประมาณสิบห้ากิโลทุกครั้งที่กลับมาจากบ้านสามีหรือบ้านในโต้ง
จะเห็นตลอดเลยว่านางนีจะมีรอยฟกช้ำตามร่างกายเต็มไปหมด
และนางนีเคยเล่าให้ฟังว่ายอมรับโดนผัวทำร้ายโดนผัวตี
แต่รักก็เลยยอมทนค่ะทุกครั้งที่ทางด้านของในโต้งมาตามกลับ
ก็จะกลับแล้วกลับไปอยู่ด้วยกันคืนดีกันเหมือนเดิม
ชาวบ้านเคยถึงขั้นพูดและเตือนกันว่านี่จะปล่อยให้ผัวซ้อมจนตายหรือไง
อ้าวทีนี้ก่อนเกิดเหตุโต้งทำยังไง
ต้องโทรศัพท์ไปบอกแม่นางนีว่าเนี่ยนีตายแล้วนะอาจจะเป็นฮิสโตรก
ญาติรีบไปดูแต่อย่างที่บอกว่าญาติไปเห็นศพแล้วบอกเลยว่าไม่เชื่อค่ะ
ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่เพราะหน้าเขาบวมอะเนาะหมอเลยเอามือมั้ง เห็นพี่ชายก็บอกว่าหมอเอามือไปกวาดดูว่าเอาทำไมปากมันฉีก พอปากคิดว่าถอดเสื้อผ้าออกก็เห็นช้ำหมดเลยเค้นไปเค้นมามันก็รับว่ามันมันตีเขา พอต่อยหมัดเดียวเองหมัดเดียวมันจะตายเลยบอก
โอ้โหไม่มีใครเชื่อนะคะว่าจะเป็น heat stroke ได้ไง
นางหนึ่งบุญสินธรรมอายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะเป็นแม่ของผู้ตาย
ก็คือนางนีเนี่ยบอกว่าลูกสาวเป็นคนขยันทำมาหากินมากนะ
หาเงินให้สามีใช้ตลอดในขณะที่ในโต้งเนี่ยชอบเอาแต่ดื่มเหล้า
แล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยาเป็นประจำ
เคยบอกให้ลูกสาวเลิกแต่ลูกสาวไม่ยอมเลิก
ครั้งนี้ถือว่าทำรุนแรงเกินไปจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ตำรวจนำในต้องไปสอบสวนแต่ยังคงให้การปฏิเสธว่า

ทางฝั่งแม่ของในโต้งจริงก็พูดกันคนละมุม
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจสืบสวนสอบสวนได้แน่นอนค่ะ